หยดลงมาทุกวันหยดใส่ที่นอนผ้าห่มอะไรอย่างนี้
แล้วถ้าเกิดหมอปลาดูอยู่อยากให้หมอปลาช่วยอะไรยังไง
ก็อยากให้ช่วยแบบ มาดูให้หน่อย
ใช่ค่ะเพราะว่าคือแบบไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะ
ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเจ้าของบ้านเขาพูดแบบนี้นะคะ
เจ้าของบ้านหลังนี้อยู่ในอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
บอกว่า หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดเรื่องแปลกๆที่บ้านเขา
ไม่ว่าจะเป็นเลือดมันหยดมาจากไหนไม่รู้มาจากด้านบนเนี่ย

ลักษณะมันเป็นคราบแดงคล้ายกับเลือดเนี่ยนะคะ
แล้วก็หยดลงมาใส่ตัวลูกสาวเขาอายุสิบเอ็ดขวบ
อกจากนี้เกิดไฟไหม้ตามจุดต่างในบ้าน
ต้องขนข้าวขนของที่มันเกิดไฟไหม้เนี่ย
เอาไปทิ้งแล้วเขาบอกเสียดายเงินด้วย
แล้วถ้าวันใดวันหนึ่งมันลุกลามขึ้นมาเป็นไฟไหม้บ้านขึ้นมาเนี่ย

ตอนนี้ถือเป็นความทุกข์ของครอบครัวนี้เลยนะคะ
เจ้าของบ้านค่ะชื่อวนายเรวัตเกรดเผือก
และนางจันเพ็ญคำศรีเป็นสองสามีภรรยา
บ้านหลังนี้อยู่กับลูกสาวแล้วก็ญาติญาติคนอื่นนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้ตามจุดต่างแบบไม่ทราบสาเหตุ
เอาคลิปวิดีโอที่สามารถบันทึกภาพไว้ได้ทันอยู่บ้างเนี่ยนะคะ

ก็เป็นภาพของเปลวไฟกำลังลุกไหม้สิ่งของในบ้าน
ไม่ว่าจะเป็นผ้าปูหิ้งบูชาในห้องนอน
แปลงซักผ้าที่อยู่ในห้องน้ำ
ชั้นวางของที่อยู่ในห้องน้ำเขาบอกมันไม่ทราบสาเหตุ
แต่มันลุกขึ้นไหม้แบบนี้แล้วเขาก็หยิบมือถือถ่ายขึ้นมาได้ทัน
ก่อนหน้านี้มีเปลวไฟลุกไหม้ในตู้เสื้อผ้าด้วย
หมอนที่นอนสิ่งของในบ้านเสียหายหลายอย่าง
แล้วก็ต้องขนไปทิ้งแบบนี้เนี่ยนะคะ
ทีมข่าวเดินทางไปที่บ้านหลังนี้ค่ะ
ไม่เจอพ่อไม่เจอไม่พบพ่อแล้วก็ลูกสาวคนเล็กนะคะ

แต่ไปพบในชำนาญศรีขจร
เป็นลูกพี่ลูกน้องกับเจ้าของบ้าน
และเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์บางช่วงบางตอนด้วยนะคะ

มันเกิดประกายไฟมันลุกทั่วเลย
ลุก ครึ่งชั่วโมงลุกครั้งหนึ่งครึ่งชั่วโมงลุก
ครั้งหนึ่ง ประมาณนั้นนะครับลุกตามเสื้อผ้าตามเครื่องใช้
ไม้สอยของเขาที่เป็นผ้าครับส่วนมากจะเป็นผ้า
ทั้งผ้าห่มหมอนมุ้งทุกอย่างไหม้หมดไหม้หมดครับแต่มันจะหน่วง
เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงครั้งหนึ่งไอ้หยดเลือดเนี่ยอย่าง
ที่เขาอยู่บ้านเช่าก่อนย้ายเนี่ยเขามีอาการมีหยด
เลือดก่อน ไม่ใช่ครับตามตามตามสิ่งของ หยดเลือดในตัวเด็ก
ตามที่นอนมั่งมุ้งมั่งข้างตามพื้นอย่างนี้
เป็นอาการนั้นก่อน เขาตอนพอย้ายมาปุ๊บเริ่มไฟ
ลุกเลย มันจะเกิดประกายไฟ ที่ไหนสักแห่งเงี้ยมัน

คนที่อยู่ในบ้านหลังนี้เขาก็ตั้งข้อสังเกตนะ

แล้วจะเป็นช่วงสี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่ม
คนในบ้านก็ต้องสลับเวรกันมานั่งเฝ้า

แล้วก็เป็นห่วงอันตรายที่อาจจะขึ้นกับเด็กซึ่งอยู่ในบ้าน
นางสาวสิรทรเกรดเผือกอายุยี่สิบเอ็ดปี

อยากให้หมอปลาเข้ามาช่วยเหลือฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
แรกมันจะมีเลือดหยดลงมา
หยดลงมาทุกวันหยดใส่ที่นอนผ้าห่มอะไรอย่างนี้

แล้วพอหลังจากนั้นมาไฟมันก็ลุกขึ้น
ลุกขึ้นได้ประมาณสองวันก็ว่าท่าไม่ดีแล้วก็เลยย้ายของมา
ย้ายของมาก็คิดว่ามันจะดีขึ้นพอมาทางนี้ยิ่งกว่าเดิมอีกค่ะ

ไปมาหมดทุกทางแล้วค่ะเขามาทำอะไรให้ก็ไม่หายค่ะ
แล้วถ้าเกิดหมอปลาดูอยู่อยากอยากให้หมอปลาช่วยอะไรยังไง
ก็อยากให้ช่วยแบบ

ใช่ค่ะเพราะว่าคือแบบไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ลูกสาวเจ้าของบ้านก็บอกแบบนี้กลัวไฟไหม้บ้านค่ะ
ในช่วงที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเนี่ยนะคะ
เจ้าของบ้านซึ่งเป็นสองสามีภรรยาเขาไม่อยู่
ก็คือคุณเรวัตกับคุณจำเพ็ญ
ถามว่าไปไหนไปอุดรค่ะ

ไปหาอาจารย์มาให้ช่วยแก้ไขปัญหาเลือด
แล้วก็ไฟปริศนาซึ่งเกิดขึ้นในบ้าน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
ทั้งคู่เองก็เชื่อว่าเป็นเรื่องของศัยยศาสตร์
หากหาสาเหตุหาสาเหตุไม่ได้ก็บอก

หมอปลามาช่วยหน่อยหาสาเหตุให้หน่อย
แล้วก็บอกว่าตอนนี้ครอบครัวหมดเงินไปหลายหมื่นบาทแล้วนะคะ

นี่หนึ่งหมื่นบาทยังไม่รวมถึงสิ่งของเครื่องใช้
ถูกไฟไหม้และเสียหายแล้วต้องเอาไปทิ้งแบบนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราก็เดี๋ยวติดตามให้นะคะ

เน้นเรื่องเฉพาะวิทยาศาสตร์แล้วกันเนาะ